ดูเรื่องไอ้ท้ายรถอันนี้เรื่องเบา
ท้ายรถที่เขียนอะไรนะส้มรักพ่ออะไรนั่นน่ะ
จำได้ไหมเอาปากกาเคมีมาเขียนท้ายรถของคุณพิธา
บอกรักแทนใจรถตู้เอาลองดูค่ะ
ทำไมอย่างนี้อะ ทำไมอย่างนี้อะ โอโน

ถ้าน้ำแข็งบอกว่าเรื่องเบาดอม
เดี๋ยวเราจะเอาปากกาเคมีสีขาวไปเขียนรถน้ำแข็งกันดีกว่า

ไม่คือบอกว่ามันไม่ได้หนักเรื่องการเมือง
แต่ว่าสำหรับคนรักรถเนี่ยก็มีกุมขมับเหมือนกันนะ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องจะบอกรักพี่แบบนี้พี่ไม่ได้เหรอคะ?
ฮะพี่พี่เออย่างดอมเงี้ยดอมรัก พี่เบิร์ดอย่างเงี้ย พี่ว่ามี วิธี อื่น

บอกให้โลกรู้น้ำแข็งรักพี่เบิร์ตมาก

เหรอ มีวิธีอื่นตั้งเยอะเออ โอ้ตายแล้ว ใช่ แบบเนี้ย
คุณผู้ชมข้อความก็นั่นน่ะสิมันลบออกไหม
คำถามคือแบบนี้ต้องทำยังไงหรือคุณผู้ชมมีวิธีลองบอกมาหน่อยค่ะ
ซึ่งเขียนไว้ใต้รถตู้เขียนไว้ไม่ใช่ใต้รถท้ายรถ
ท้ายรถตู้ของคุณพิธาทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่เก้า
อันนี้ก็เป็นเลขที่คนเขาก็ตามหากัน
ตรงกระจกมันหมดที่แล้วไงที่เป็นฝุ่นฝุ่นคนมาเขียนหมดแล้ว
เขาก็เลยเอาข้างล่างใช่เพราะว่าข้างไอ้ตรงนั้นอะมันเป็น น้ำ เหลือบรรทัดล่าง
เหลือแต่ตรงนี้ค่ะตรง โลโก้รัก พ่อนะ ครับโอ้โฮโหด จริง
ส้มรักพ่อรักพิธาโอ้ยนี่เกิดขึ้นที่สุพรรณนะเมื่อวันที่เก้า
แล้วเมื่อวานคุณพิธาไม่โกรธเลยเหรอตอนไปสัมภาษณ์อะ
โกรธ อันนี้ก็ทำเอง ก็ยัง ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นณัฐพงศ์ค่ะ
ส่วนคุณพิทายิ้มอารมณ์ดีแล้วก็บอกว่าคนขับรถเช็ดออกแล้ว
อ่านหมดนะทุกข้อความถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วด้วยลองฟังดูค่ะ
ให้พี่มวลเป็นคนเช็ดออกครับ อ่าแล้วครับถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยครับ
เห็นไหมถ่ายรูปเก็บไว้แล้วพี่มวลคือคนรถน่ะนะคะ
แล้วเหลือร่องรอยอยู่ไหมอะไปดูซิท้ายรถหลังจากที่บอกว่า
พี่มวลเช็ดออกแล้วเนี่ย ท้ายรถ อืม

ได้ไหมอ่า นิดๆหน่อยๆเอาพอจะอ่านได้บ้างแบบจางๆ ยังมันมีเศษอยู่หน่อยๆนั่นน่ะ เออ
นี่เราก็พยายามซูมดูแล้วนะคะถามพี่มวล
พี่มวลพี่มวลบอกว่าอุ๊ยตอนที่ไปสุพรรณน่ะ
รถที่โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลที่จังหวัดสุพรรณนะคะ
คือเห็นแล้วแหละตอนนั้นจอดรถอยู่ใช่ไหม
แล้วก็มีน้องแบบเด็กวัยรุ่นมาอยู่หลังรถ
ตอนนั้นพี่มวลก็ไม่ได้เอกใจมาเห็นอีกทีนึง
ตอนพี่มวลขับมาถึงกรุงเทพแล้วครับพี่ก็ตกใจนิดหน่อย
แต่ก็เอาน้ำยาลบรอยปากกาเนี่ยเช็ดออกแล้วเหลืออยู่หน่อย
แล้วก็ในโลกออนไลน์เขาก็แชร์ภาพกันนะคะ
เดี๋ยวดูภาพกินเตี๋ยวที่เขาแชร์กันคือมี
คุณพิธากาดแล้วก็ทีม
การจ์กร่านกินก๋วยเตี๋ยวโต้เดียวกัน
อันนี้คือเสร็จภารกิจที่โคราชเมื่อวันเสาร์
บอกว่าโอ้โหซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากหน่อยสิ
ร้านร้านที่นั่งกินในร้านแชมป์โอ้ดูสิร้านแชมป์นี่ก็ชนะแล้ว
บางคนก็บอกว่ากินง่ายอยู่ง่ายจังเลย

ขยับตัวขยับตัวช่วงนี้จะเป็นข่าวหมดค่ะคุณผู้ชม
ยังไงยังไงเบิร์ตฝากนิดนึงนะครับ
ด้อมส้มที่ทำแบบนั้นไม่ดีนะ
ไม่ถูกนะที่จะเอาเอาปากกาเมจิกไม่ว่าจะเป็นอะไร
ก็ตามไปไปเขียนแบบนั้นไม่ดี
ก็ขอไว้แล้วกันแล้วก็อย่าไปทำกับใคร
อย่าไปทำกับใคร เลย คือ เขียนใส่ป้ายแล้วชูเอา

มันเหน็บไว้ตรง เอออย่างนั้นน่ารักกว่า